คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าเนย
ทะเลาะกับแฟนเลิกกับแฟนนุ่ม
แล้วแฟนนุ่มไปมีแฟนใหม่ชื่อว่ากุ้ง
เธอก็เลยอยากจะกันแกล้งแฟนใหม่ของแฟนหนุ่มเธอนี่แหละ
ก็เลยปลอมโปรไฟล์ของคนชื่อกุ้งขึ้นมา
แล้วกดสั่งรายเดอร์สามเจ้า
ให้เอาอาหารไปส่งที่บ้านของคนชื่อกุ้งจริง
เรื่องราวก็เลยบานปลายกลายเป็นว่า
รายเดอร์ไปเจอกันที่ร้านโดยที่หาคนสั่งไม่ได้
บางคนต้องโดนบริษัทต้นสังกัดตัดรหัสคือตกงานไปเลย
นี่คือรายเดอร์บางคนเขาจ่ายตังค์ไปก่อนเก้าร้อยกว่าบาทนะคุณ
แต่ผู้หญิงคนนี้เขาต้องการกันแกล้งแฟนใหม่ของอดีตแฟนเขาไง
แต่กรรมมันไปตกที่รายเดอร์สามเจ้านี้ไง
อย่ามาใช้วิธีนี้สิคุณจะไปโกรธเกลียดเครียดแค้นอะไร
แต่ท้ายที่สุดรายเดอร์กลายเป็นซวยไปเลยอะ
บริษัทสีเสื้อมาสามคนเลยบอกว่าโอ้โห

สองคนนี้นะฮะแล้วก็ทางด้านของตัวแทนบริษัทต้นสังกัดเดินทาง
แจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองนครพนมให้ติดตามสาวแสบมาลงโทษให้ได้นะครับ
คนหนึ่งคนนี้ที่เป็น คนเสื้อ เขียวๆไลน์แมนเนี่ยนะฮะคุณจริยาอายุห้าสิบห้าปีเป็นพนักงานของไลน์แมน
ติดต่อคนชื่อกุ้งไม่ได้ แล้วคนที่อยู่ในแอปเนี่ยที่แอบอ้างมาเนี่ยก็แคปเฟซบุ๊ก

คือเพิ่งจะทำงานเพิ่งจะได้รับออเดอร์

ระวังนะระวังคนชื่อกุ้งสั่งอาหารนะ

ใช่เพราะว่าพอสั่งไปแล้วสุดท้ายเนี่ยคือไม่ได้เอาอาหารไปให้แล้วก็ไม่ได้ตังค์
ถูกต้องแล้วก็ไปสั่งไก่ให้ไปส่งที่เดียวกัน
แต่ต้องแบบว่าต้องบอกว่าของคุณนาวินเนี่ยน่าสงสาร
เพราะว่าคุณนาวินกดรับออเดอร์ไปแล้ว
ระวังคนชื่อกุ้งนะเขาหลอกสั่งตอนนี้

สุดท้ายต้นสังกัดตัดสิทธิ์เขาตกงานครับ
ตกงานเลยก็เลยเอาเรื่องราวนี้ไปแจ้งความ

และอีกเจ้าหนึ่งต้องจ่ายค่าอาหารเองเก้าร้อยกว่าบาท
ล่าสุดจำรวจสืบจนทราบว่าคนที่ก่อเหตุจริง
แต่โชคเนี่ยไปคบกับกุ้งก็เลยสร้างโปรไฟล์กุ้ง
ปั่นป่วนแต่กลายเป็นว่าคนที่สวยก็กลายเป็น
ความคืบหน้าของคดีนี้ล่าสุดพันธุ์ตำรวจ
แก้วผู้กำกับสพเมืองนครพนมบอกว่า
สั่งให้พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานตามเบอร์โทรศัพท์
ของมือถือที่เนยเป็นคนตั้งรหัสแล้วก็โปรไฟล์ขึ้นมาเนี่ย

แล้วก็จะมีการออกหมายเรียกเนยมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินการตามความผิด
หลังมีการนำเสนอข่าวไปคุณผู้ชมตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเข้าไปแจ้งความเนยเองยังไม่ติดต่อกลับมาหาผู้เสียหายผู้เสียหายเองก็ยังไม่ได้มีการไปแจ้งความดำเนินคดีคดีนี้ถ้าเกิด
พิจารณาไม่เข้าข่ายความผิดอาญาแต่ต้องมีการฟ้องร้องชดใช้ทางแพ่ง
ส่วนผู้เสียหายสามรายรายเดอร์ทั้งสามราย
ยืนยันตำรวจจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วก็จะไม่ให้เนยนั้นไปก่อเหตุแบบนี้ซ้ำอีกนะครับ